นี่หางมันติด

อ๋อเปไปแล้วเปไปแล้ว
ขอบคุณครับ
อาหาร
อัศวินิสัตว์อัศวินิสัตว์อัศวินิสัตว์อัศวินิสัตว์

เพราะว่าไม้
อัศวินิสัตว์อัศวินิสัตว์อัศวินิสัตว์
อัศวินิสัตว์อัศวินิสัตว์อัศวินิสัตว์